มาดูเรื่องของมาเฟียมีอีกแล้วยังมีเหรอยังมีเหรอเขาจัดระเบียบแล้วนี่ไม่มี
คราวก่อนหลุดมาคือมาเฟียที่ใต้สถานีรถไฟฟ้า
ที่ลุงคนนั้นโดนไปแล้วก็ข่าวไม่รู้ว่าจบยังไงนะ
เห็นว่าเคลียร์กันแล้วบอกไม่มีไม่มีมาเฟีย มาอีกแล้ว
พี่แท็กซี่คันใหม่ไปจอดไปจอดเสร็จปั๊บเป็นเรื่องครับคุณผู้ชมฮะ

ท่านจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในท้องที่ของท่านไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนเองครับที่ใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีคูคตปทุมธานี
โชเฟอร์รถแท็กซี่เจ้าของคลิปขับรถแท็กซี่มาจอดรอรับผู้โดยสารตามปกติ
คือจากนั้นก็มีรถแท็กซี่เจ้าถิ่นมาจอดต่อท้ายนะครับ
เปิดไฟแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บใส่ตูดแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บกดแต่ใส่ปิ้น
แล้วเปิดกระจกถามพี่ พี่อยู่ชมรมนี้ด้วยเหรออ้าวมีมีชมรมด้วยเหรอนะ
อยู่ชมรมนี้ด้วยเหรอโชเฟอร์เจ้าของคลิปตอบกลับไปทันทีว่า
ไม่ครับแค่มารอผู้โดยสาร
จากนั้นโชเฟอร์เจ้าถิ่นก็พยายามไล่นะครับ
จะให้ถอยรถออกจากพื้นที่ให้ได้นะครับ

แต่โชเฟอร์เจ้าของคลิปไม่ยอมถอยครับ
บานเนี่ยบานปลายเนี่ยคุณผู้ชม

คราวนี้พยายามจะขับรถนะฮะจะ
พยายามจะมาถอยรถแล้วก็แทรกรถเข้าไปนะฮะ
ที่หน้ารถแท็กซี่ของพี่เจ้าของคลิปให้ได้

คราวนี้ไปกันใหญ่เลยชนปึ้ง
จากนั้นโชเฟอร์เจ้าถิ่นลงมาครับ

แล้วก็เห็นภาพไปบางส่วน
หลังเกิดเหตุโชเฟอร์เจ้าของคลิปเนี่ยนะครับ

ซึ่งโรงพักอยู่ตรงข้ามกับสถานที่เกิดเหตุครับ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยให้ไปตรวจร่างกาย

เดี๋ยวมาดำเนินคดีเป็นหลักฐานนะ
ส่วนมาเฟียเจ้าถิ่นที่ตั้งวิน

ไม่ได้ชี้แจงกับพี่เจ้าของคลิปว่ามันเป็นยังไง
ด้านเพจสายไหมต้องรอดรับทราบเรื่องนี้แล้วครับ
บอกว่าเดี๋ยวเรื่องของคดีจะเข้ามาช่วยเหลือให้
เนื่องจากพฤติกรรมของมาเฟียที่ตั้งวินมันไม่ควรเกิดขึ้น
เคยถูกกวาดล้างแล้วหมดไปนะครับ
รัฐบาลตั้งแต่ยุคนู้นนะฮะ
คอสชมาแล้วก็รัฐบาลต่อๆมาเนี่ยอ่า
คือชื่นชมนะเรื่องของการจัดระเบียบ
อะไรที่ทำไม่ได้เขาทำได้หมด

เรื่องมาฟงมาเฟียวินรถตู้วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

นี่แหละฮะสพคูคศผมอ่านอีกที
เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในท้องที่ของท่านไม่ได้ครับ